เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมได้เกิดเหตุเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
ไปไล่ยิงหนุ่มนักศึกษาปีสี่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจนบาดเจ็บ
ภายในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าที่นครปฐม
เพราะว่าไม่พอใจค่ะเพราะว่านุ่มรายนี้เนี่ยไปร่ารานแล้วก็ตามจีบลูกสาว
แถมยังชูของลับเข้าใส่ ทางตำรวจนะคะ ก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุนี้ไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วค่ะ

นายสุชาติบัวแสงจันทร์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐม
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมหลังก่อเหตุยิงนายอุเทนสามงามน้อยอายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บที่โคนขาหนีบข้างขวาจำนวนหนึ่งนัด
เมื่อวานที่ผ่านมา โดยหลังก่อเหตุนายสุชาติได้ยืนรอมอบตัวพร้อมปืนลูกโม่
ขนาดจุดสองสองบรรจุกระสุนปืนแปดนัดยิงไปแล้วจำนวนสี่นัด
จากการสอบสวนนายสุชาติให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้มาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าพร้อมภรรยา
เมื่อนายอุเทนเห็นรถของตนขับผ่านก็ได้เดินมาใช้มือทุบเข้าที่รถบริเวณเหนือล้อหลังด้านขวาอย่างแรงจนเป็นรอยบุบ
พร้อมยกนิ้วกลางให้ของลับและตะโกนด่าทออย่างไร้มารยาท
จากนั้นจึงได้ขับรถเข้าไปจอดห่างจากรถของนายอุเทน สองถึงสาม ล็อก
พร้อมหยิบปืนเดินลงจากรถปรีเข้าหาแล้วยิงรัวเข้าใส่ทันทีสี่นัด
โดยกระสุนถูกยางล้อรถนายอุเทนแบนสามเส้นและกระสุนหนึ่งนัดถูกนายอุเทนเข้าที่โคนขาหนีบ
จนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปหลบภายในร้านขนมปังเพื่อขอความช่วยเหลือ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตื่นตระหนกของประชาชนที่มาจับจ่ายบริเวณห้างสรรพสินค้า
รวมถึงนางสาวรุ่งฤดีโกมลมาลัยผู้เห็นเหตุการณ์

ที่นายอุเทนเข้าไปขอความช่วยเหลือ

ขณะเกิดเหตุกำลังยืนขายขนมปังอยู่หน้าร้าน
จากนั้นก็เห็นนายอุเทนวิ่งเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือ

แต่เห็นว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ

เพราะกลัวว่าจะมีคนตามมาอีก
นี่ก็เลยถามว่าไอ้ตอนแรกไม่ได้ถามน้องหรอกน้องมันวิ่งเข้ามาแล้วทีนี้น้องก็เลยถามว่า น้องมันบอกว่า พี่ผมขอหลบหน่อย ผมโดนยิงมา ก็เลยบอกว่า แล้วเขาก็เลยถามว่าเขาว่าจะแจ้งความที่ไหน
ก็เลยบอกให้น้องเขาโทรหาตำรวจ ก็เลยบอกให้น้องเขาโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งเลย น้องเขาก็เลยโทรไป แล้วก็เลยปิดประตูให้น้องเขาอยู่ข้างใน แล้วก็เพราะเราไม่รู้ว่า
คนร้ายเป็นใครเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นใครเราก็ไม่รู้ไง
ขณะที่การสืบสวนสอบสวนพบข้อมูลว่า
ทั้งสองคนเป็นคู่กรณีกันมาก่อน

นายอุเทนได้ตามจีบลูกสาวของนายสุชาติ

ซึ่งนายอุเทนก็ไม่ละความพยายาม

พร้อมยังเคยขู่อาฆาตเอาชีวิต

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐม

ในวันเกิดเหตุทั้งคู่มาเจอกันพอดี
แล้วมีการยั่วยุให้เกิดความโมโห
ทำให้นายสุชาติรู้สึกไม่พอใจ

มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
คดีนี้ถือเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้ที่ใจร้อนกระทำโดยไม่ยั้งคิด
ไม่ควรพกปืนไปในที่สาธารณะ เนื่องจากอาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเหตุใหญ่โตได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน